สอบเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของน้ำป่าไหลหลาก
เพราะเมื่อวานมีภาพน้ำป่าไหลหลากลงมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แล้วก็ลงมาที่น้ำตกนางรองแล้วก็น้ำตกวังตะไคร้
ที่อำเภอหินขออภัยตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ภาพค่อนข้างน่ากลัวเพราะน้ำแรงมาก
ใช่ค่ะทีนี้ทางเขาใหญ่เองก็สั่งห้ามนักท่องเที่ยวเลย
ห้ามลงเล่นน้ำเพราะว่าถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่มากที่สุด
ในรอบ สิบ ปีเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือสภาพมวลน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แล้วก็ไหลลงพื้นที่แหล่งน้ำตามธรรมชาติ
ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกในพื้นที่ตำบลหินตั้งแล้วก็สาริกานะคะ
มวลน้ำไหลมาที่น้ำตกนางรองน้ำตกวังตะไคร้
แล้วก็ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเร็วมาก
รวมถึงเนี่ยค่ะเป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคุณผู้ชม
น้ำมันมาเร็วน้ำมันมาแรงแล้วก็ดูสีของน้ำสิคะ
เป็นสีส้มสีน้ำตาลขุ่นแบบนี้
ซึ่งทางด้านผู้ประกอบการก็สั่งห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำเด็ดขาดเลยนะคะ
แล้วก็ให้มาขึ้นมาอยู่ด้านบนในพื้นที่ที่ปลอดภัย
ซึ่งก็มีประชาชนไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
เพราะว่ามีมวลน้ำไหลเข้าพื้นที่ศรีดารีสอร์ท
เกือบจะถึงสะพานแล้วอะแล้วก็มีความรุนแรงมาก
รวมถึงมีการแจ้งด้วยว่าบุคคลมีบุคคลสูญหายนะคะ
เบื้องต้นก็ได้ตรวจสอบพบว่าผู้ที่เข้าใจว่าศูนย์หาย
ปรากฏว่าไปติดเกาะอยู่อีกฝั่งนึงยังปลอดภัยอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งให้การช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว
ส่วนพื้นที่อุทยานน้ำตกนางรองด้านหน้าที่มีปริมาณน้ำท่วมสูง
แล้วก็มีความรุนแรงในช่วงบ่ายถึงช่วงเย็น
ปรากฏว่าระดับน้ำก็ค่อยลดลง
นายวิชัยพรลีแสงสุวรรณผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ
นักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
บอกว่าปริมาณน้ำฝนสะสมบนเขาใหญ่ถึงผาตะแบก
มีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร
รวมถึงสถานการณ์น้ำเมื่อวานถือว่ามากที่สุดในรอบ สิบ ปีเลย
ดังนั้นทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เลยสั่งห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวนะคะ
และจากเหตุที่น้ำป่าไหลหลากมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยแหละครับ
ทำให้เมื่อวานเนี่ยมีคลิปสุดระทึกเกิดขึ้น แล้วก็เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ เป็นภาพ
เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งด้วยน้ำป่าอุทยานเขาใหญ่หลาก

เป็นคลิปจากชาวบ้านที่อยู่ริมคลองวังตะไคร้เป็นคนถ่ายไว้สองมุมด้วยกัน
โดยในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะได้เห็น

โหนอยู่กับเชือกที่ผูกไว้บนต้นไม้
แล้วก็มีท่าทีหมดแรงนะครับ
ก่อนที่จะมีชายอีกคนนึงลอยมาตามน้ำพร้อมกับห่วงยาง
รีบมาคว้าตัวเอาไว้แล้วก็ลอยตามน้ำป่าไปด้วยกัน
มีชาวบ้านอีกคนถอดเสื้อว่ายน้ำบนห่วงยางตามไปด้วยล่ะครับ
นี่นอนว่ายน้ำบนห่วงยางตามไปเลย
โอ้โห ท่ามกลางเสียงร้องระงมของคนที่อยู่บนฝั่ง
ที่เป็นห่วงทั้งสามชีวิต
จะถูกน้ำป่าไหลหลากพัดพาไปเพราะน้ำมันแรงเหลือเกินคุณ

เห็นแบบนี้คนบนฝั่งก็เป็นห่วงฮะ

ต่อมามีรายงานข่าวจากฝ่ายป้องกันและบรรเทาสารภัย
จังหวัดนครนายกแจ้งว่าทั้งสามคน
ขึ้นจากน้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ
โดยชายสองคนที่เข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวเป็นชาวบ้านครับ
ชื่อนายนาลอนมีประเสริฐและนายหนึ่งมีประเสริฐเป็นญาติกัน
แล้วก็มีบ้านอยู่แถวริมคลองวังตะไคร้นั่นเอง
เห็นนักท่องเที่ยวไหลไปตามสายน้ำแบบนี้
ก็ต้องรีบช่วยและท้ายที่สุดสามชีวิตนี้ปลอดภัยนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีอีกเหตุหนึ่ง
เกิดขึ้นภายในศรีดารีสอร์ทที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก
เพราะว่าที่นี่มีกองถ่าย
กองถ่ายภาพยนตร์เรื่องออนซอนเดย์
ค่ะ คนในกองถ่ายกว่า ห้าสิบ ชีวิตเนี่ยนะครับต้องหนีน้ำที่ไหลแรง
ขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของรีสอร์ทและรอความช่วยเหลือ
ใช่แล้วก็มีศิลปินดาราอยู่เยอะเลยนะคุณ
หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณก้องห้วยไร่
คุณเบิ้ลปฐุมราชคุณธัญญาอาสยาม
คุณแซคชุมแพรแล้วก็คุณโหน่งช่า
ติดค้างอยู่ภายในศรีดารีสอร์ทแห่งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งมูลที่ร่วมกระตันยู
เจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปช่วยเหลือ
คนที่ยังติดค้างอยู่ภายในนี้นะครับ

กระแสน้ำมันค่อยลดระดับลง

ก็สามารถนำรถเข้าไปช่วยเหลือผู้ติดค้างในศรีดารีสอร์ท

ทั้งศิลปินดาบราเองแล้วก็ทั้งทีมงานของกองถ่ายภาพยนตร์นี้ทั้งหมด

คุณเบิ้ลปฐุมราชเขาไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊คของเขานะ
เขาบอกว่าเป็นเหตุทดสอบหนังที่จะต้องมีอุปสรรค

ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยเพราะว่าชีวิตสำคัญกว่า

แต่เป็นน้ำมันไหลหลากมาจริงนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างคุณธัญญาอาสยามบอกเลยนะ
เกิดมาไม่เคยเจอแบบนี้เลยน้ำป่าสีขุ่นแล้วก็ไหลแรงขนาดนี้
ยังดีที่เลิกกองแล้วแล้วก็ขึ้นมาพักบนอาคารได้ทัน
แล้วก็ดีใจที่ทุกคนปลอดภัยไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะคะ
แฟนเพลงทราบเรื่องก็ส่งกำลังใจแล้วก็ความห่วงใยเข้าไปเยอะมากเลยนะครับ
เมื่อคืนนี้นะครับนายนัทพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
มีการเรียกประชุมหาบรือถึงแนวทางบริหารจัดการ
ที่มีปริมาณมวลน้ำล่าสุดเนี่ย
ตอนนี้สถานการณ์น้ำเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ปริมาณน้ำลดลงแต่ว่าการไหลของน้ำมันยังแรงอยู่ไงคุณ
และนักท่องเที่ยว สามสิบ ชีวิตที่ติดอยู่กลางน้ำป่าในพื้นที่คลองมะเดือ
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอาสากู้ภัย
ก็ได้เข้าช่วยเหลือจนปลอดภัย
มีการลำเลียงนักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
เหลือแต่นักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะอยู่ต่อ
ที่บริเวณที่พักบริเวณคลองมะเดือนี้นะครับ
ส่วนกระแสข่าวว่าน้ำในแม่น้ำนครนายก
จะเข้าท่วมในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้
เนื่องจากบอกว่าน้ำในแม่น้ำนครนายกเนี่ย
สามารถรับปริมาณน้ำได้ในปริมาณ สองร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ซึ่งตอนนี้น้ำที่ไหลเข้ามา
อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามลูกบาทเมตรต่อวินาทีแล้ว
ซึ่งทางเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ
ได้ทำการปิดประตูระบายน้ำ
เพื่อไม่ให้น้ำจากเขื่อนไหลลงสู่แม่น้ำนครนายก
ขณะที่ประตูระบายน้ำต่างโดยรอบได้สั่งเปิดทั้งหมด
เพื่อให้น้ำได้ระบายออกไปเร็วที่สุดนะครับ
คุณดูการประบายน้ำออกจากเขื่อนสิ

แล้วก็แจ้งเตือนไปยังบ้านเรือนริมคลอง
เตรียมตัวรับมวลน้ำป่าก้อนนี้

แล้วก็เตรียมพร้อมหากต้องมีการอบพยพออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็โอ้โหเป็นเหตุชุลมุนเลย
ที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ก็ท้ายที่สุดแล้วคือทุกคนก็ปลอดภัยนะคะ

แล้วก็ยังมีรถบางคันที่อาจจะยังออกมาไม่ได้
คืออาจจะต้องรอให้ระดับน้ำลดลงมากกว่านี้ก่อนนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ทางจังหวัดเองก็ต้องไปแจ้งเตือนยังรีสอร์ทต่าง
เพราะว่ามีรีสอร์ทริมน้ำริมน้ำตกมากมายในนครนายก
ก็สั่งให้งดกิจกรรมทางน้ำไปก่อนนะครับ